นี้กันหน่อยค่ะเป็นเรื่องแปลกแล้วก็มีตัวเลขมาเกี่ยวข้องไม่ได้จะใบ้หวยใบ้เลขอะไรยืนยันจริงๆไม่ได้ใบ้ แต่ แค่มันเป็นเรื่องแปลกคุณผู้ชมดูที่พื้นบ้านที่เป็นลานหินนะคะ บ้านหลังนี้อยู่ที่จังหวัดกระบี่นะคะ ครับ อุ้ย นี่อะไรเนี่ย อ่า
ครับ เจ้าของบ้านบอกว่าตื่นมาแล้วคุณผู้ชมดูมันเป็นวงวงแบบเนี้ยแล้วมันดูคล้ายๆเป็นตัวเลขเขาก็เลยสงสัยว่ามันเป็นวงวงแบบนี้ได้ยังไงมีอะไรมาเลื้อยผ่าน หรือ อะไรเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมอยากรู้ไหมคะ เขาก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดหน้าบ้านค่ะ อ๋อ คือ อะไรเนี่ยเออ
ไปดูว่าจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น

แล้วขาขาหลังแบบเขาลากอะค่ะ
ลากแล้วเขาเดินไปเรื่อยแล้วขาก็ลากไปกับพื้นหินไง
มันก็เลยเป็นตัวเลขสุนัขสามตัวแต่ตัวนึงมันเดินแบบนี้
นี่ค่ะลากขาหลังสองข้างมันก็เลยเป็นวงกลมไง
แล้วประเด็นคืออยู่หน้าสารพระภูมิด้วยนึกออกไหม
ตอนที่เห็นเป็นวงกลมเป็นตัวเลขก็เลยคิดกันไปต่างนานาไงฮะ

นี่ เอาซะหลายวงเลย
เจ้าของบ้านคือนายอดีศรอายุสามสิบห้านะคะบ้านเลขที่สองศูนย์หกค่ะ

อย่างที่บอกว่าเขามองดูคล้ายกับเลข
แต่ขออนุญาตไม่บอกแล้วกันเพราะว่าบางคนมองเป็นเลขที่แตกต่างกัน
แล้วแต่คนมองคุณผู้ชมลองดูว่าเห็นเป็นเลขอะไรแต่สุดท้ายคือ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

โถแกล้งกันแต่แล้วจะทำทำไมอะ สนุกเหรอ มีเลขอะไรบ้างเนี่ย ให้คุณผู้ชมดูเองให้คุณผู้ชมดูเองว่าดูเป็นเลขอะไร
บ้านเลขที่ก็สองศูนย์หกนะ อ่าท่านผู้ชมครับ ใช่บอกบ้านเลขที่ไปแล้ว